ของเด็กเนาะไปดูครัวยายหนิงของสายฟ้าพายุกันดีกว่าคุณผู้ชม
คราวนี้เนี่ยมาในเมนูขนมข้าวเม่าพร้อมกับส้มตำกล้วยตานี
ยายนิงทำเมนูอะไรสายฟ้าพายุทำอะไร
โอ๊ยโอ๊ยแสบตามากโอ๊ยตายแล้ว
อยากดูชัดไหมคะไปดูคลิปกันหน่อยจ้า
ดิฉันเห็น แล้วเห็น อะไรคะพี่แจ๊ค
แหวนเพชรทำไมมันเม็ดโตอย่างนี้
ตามากเลยคือลีลาการขูดมะพร้าวของแม่ชมเนี่ย
อาจจะดูว่ายังไม่ค่อยคล่องเท่ายายนิงเท่าไหร่
ยายนิงขูดเองก็จะคล่องแคล่วกว่า

แต่มือใหม่ต้องใส่แหวนวงเท่านี้ด้วยเหรอคะ
ตายฉันกลัวมันจะหล่นเข้าไปในกระถางในถัง
กลัวจะลงไปคลุกกับมะพร้าวเหลือเกิน
แต่ว่าอย่างนี้นี่เป็นการขุดมะพร้าวที่แพงมาก
แพงไม่ไหวคือเอาลองจริงนะลองลองโฟกัสดูนะคะว่า เท่าไหร่
เม็ดเพชรเนี่ยใหญ่มาก
คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแหวนแต่งงานด้วยเนาะ
ประมาณสักแปดกรัฐได้ไหมพี่แจ๊ค

กะดูแล้วก็ลองดูว่าไม่ได้มีเม็ดเดียวไม่ได้มีวงเดียว

ประเมินมูลค่าราคาไม่ถูกเลยว่าข้าวเม่าจานนี้จะราคาเท่าไหร่

มือปุ่มๆของลูกชาย เอ็นดู พี่พา

เป็นครอบครัวที่แบบว่ามีอะไรให้เราได้ดูตลอด

ถือว่าเป็นครอบครัวที่เราหยิบมาให้ดู
คือมีหลายโมเมนต์หลายมุมที่แบบน่ารัก
เห็นไหมคือเขาให้ลูกสายฟ้าพายุ
การแบบว่าปลูกต้นไม้ผืดผักสวนครัวแล้วกินกัน